ให้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายพูดถึงเรื่องนี้กันซะหน่อยนะครับ
ว่า ดีลการจัดตั้งรัฐบาลมันจะมีปัญหาต่อไปหรือเปล่า
ดังนั้นฟังอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

ครับคุณบุ๊คคุณขวัญคุณน้องแข็งครับ

ติดตามข่าวนี้แล้วต้องบอกว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
ถ้าวงจะแตกก็ให้มันแตก
ถ้ามันถึงขั้นล่มสลาย ตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้
ผมกำลังพูดถึงเรื่องระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย
ที่เป็นข่าวร้อนอยู่ตอนนี้
ถ้าวงจะแตกเพราะตำแหน่งประธานสภาเป็นเหตุ
แล้วนำไปสู่การพลิกเกมในการตั้งรัฐบาล
แล้วมันถึงขั้นที่คู่อำนาจเก่า
ฟื้นคืนชีพขึ้นมาร่วมรัฐบาลอีกรอบหนึ่ง

ให้โทษอัตตาโทษอีโก้
โทษความอ่อนด้อยทางการเมือง
แล้วให้ทำใจว่าก็สมควรแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ลำดับความให้ฟังอย่างที่คุณขวัญ

เดิมเนี่ย วันนี้วันที่ยี่สิบ
จะเป็นวันนัดเจอกันอีกครั้งระหว่างแกน

เพื่อจะหาข้อยุติในตำแหน่งประธานสภา

รองโฆษกพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล

จะต้องเลื่อนออกไปก่อนแล้วที่นัดกันวันนี้

เฮ้ย สัปดาห์หน้าจะมีคิวเลือกประธานสภากันแล้ว
ยังเลื่อนไปโดยไม่มีกำหนด
ถามว่าทำไมสัญญาพรรคก้าวไกลจึงส่งสัญญาณเลื่อนการเจรจาแบบนี้
เพราะมีเรื่องนี้มีข่าวนี้มาตั้งแต่ตอนเย็น
เพื่อไทยยืนกรานยึดสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง
คือสิบสี่รัฐมนตรีบวกหนึ่งประธานสภา
อันนี้ไม่ใช่ข่าวลือไม่ใช่ข่าวรายงาน
แต่ยืนกรานมาจากสามคนของพรรคที่เป็นผู้ใหญ่

คนนี้ยืนยัน มันต้องฟังได้สิครับ
แล้วพอมีเสียงยืนกรานจากแกนนำพักเพื่อไทยอย่างนี้
ก็เลยมีความเคลื่อนไหว จากพรรคก้าวไกล
ภาษามวยเขาบอกว่าออกหมัดสวนเลยครับ
คือนอกจากจะเลื่อนไปไม่มีกำหนดแล้ว
ยังมีข่าวว่า เขาเห็นพ้องต้องกัน
เขาได้ข้อสรุปแล้วว่าคนที่จะมาเป็นประธานสภา
คือคุณปฏิพัฒน์สันติพาดา

เขาเป็นสัตวแพทย์เป็นสสพิษณุโลกเขาเรียกหมออ๋อง
อันนี้ ออกหมัดสวนมาทันควันทันที
ถามว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก่อ
ฉากทัศน์ทางการเมืองจะเป็นยังไงต่อ
วงการเมืองก็หูผึ่งตาโตกันตั้งแต่เช้าเช้าแล้ว
ตอนนี้ก็ลุ้นกันเฮือกสุดท้าย
ว่าสุดท้ายจริงเนี่ยก้าวไกลกับเพื่อไทย
จะตกลงกันได้ก่อนวันโหลกเลือกประธานสภาไหม

ภาษาพระบอกว่าเอวังก็มีด้วยประการราชนี
เมื่อตกลงกันไม่ได้
ก็จะเป็นสาเหตุทำให้วงแตก
หรือถ้ามองในแง่ดีนะ

เป็นรัฐบาลร่วมกันต่อไปได้

คือยังร่วมรัฐบาลกันต่อไปได้
ถึงแม้ตำแหน่งประธานสภา
จะได้มาโดยการโหวตก็ตามแต่
แต่ถ้าเป็นประการแรกคือวงแตก
วงแตกแล้วมันจะนำไปสู่อะไร
ฉากทัศน์ที่จะเขียนบทล่วงหน้าได้เลยคือ
การพลิกคั่วตั้งรัฐบาล
พรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนนำตามมา
ถึงแม้จะพยายามบอกว่า

แต่การเมืองมันก็เดินไปตามทางที่มันควรจะเดิน
แล้วก็จะเขียนบทต่อไปว่า
เพื่อให้ได้เสียงโหวตจากสว
ในการเลือกนายกเกินครึ่งหนึ่งทั้งสองสภา
ถ้าต้องแตกกับเพื่อไทย ต้องแตกกับก้าวไกล
เพื่อไทยก็ต้องไปหาเสียงให้ได้
เสียงขึ้นไป ก็คือต้องเอาเสียงจากสวมาให้ได้
การต้องอาศัย เสียงสวก็เท่ากับอาศัยบารมีของพลเอก
ประวิตร สูตรพลิกคั่ว ก็ต้องมีเสียงพลังประชารัฐเข้ามา
ร่วม พอมีเสียงพอถามว่าเอาแล้วใครจะเป็นนายก แล้วใคร
จะเป็นนายก คนของเพื่อไทยคุณเศรษฐา หรือบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร จะมานั่งเป็นนายก ขึ้นอยู่
กับการเจรจาและเวรกรรมครับ นี่เป็นฉากทัศน์เป็นความ
เป็นไปได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าก้าวไกลกับเพื่อไทย
เดินทางไปถึงจุดวงแตก กอดคอเดินกันต่อไม่ได้ สำหรับ
ประชาชน ผมคิดว่าวันนี้ประชาชนที่ติดตามข่าวนี้ เขาก็
ต้องคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งผมก็พูด
มาตั้งแต่ต้นว่านี่มันเป็นผลพวงของความวิปริตปิดเพี้ยน
ของการเมืองไทย ที่ผมย้ำมาเสมอสองเรื่อง ความวิปริต
ผิดเพี้ยนของรัฐธรรมนูญ ที่ไปเขียนในบทเฉพาะการให้สวมา
ร่วมโหวตนายกได้เรื่องนี้ถ้าไม่เขียนไว้อย่างนั้นสว.
มายุ่งไม่ได้มันก็จบไปตั้งนานแล้ว ไม่ต้องกระเสือกกระ
อย่างนั้น สอง ไปเจอความไม่มั่นคงทางจิตใจกันเอง
แล้วผลที่ตามมาก็คือ มันจะนำไปสู่ วงแตก ความไม่มั่นคง
ทางจิตใจ ไม่ไว้ใจกัน ไม่เชื่อใจกัน พูดได้เลยครับ ถ้า
ไว้ใจกันเชื่อใจกันเนี่ย

กับแค่ตำแหน่งประธานสภา

กับพักชนะที่สองไม่เคยจับมือกัน

แล้วจะมีปัญหาเรื่องแย่งโน่นแย่งนี่กัน

พักอันดับสามอันดับสี่อันดับห้า

พักอันดับสองก็มาตั้งรัฐบาลแทน
จับกับอันดับสามอันดับสี่อันดับห้า

ไม่เคยมีการแข่งขันกัน

เป็นตำแหน่งที่ควรจะดำรงไว้
ซึ่งความเคารพนับถือ
จากสสทุกคนทุกพัก
เขาถึงไม่ต้องมีการแข่งขันกัน

แล้วมันเป็นสาเหตุที่
การจะได้รับการยอมรับนับถือ

แต่นี่พอหนึ่งกับสองมาจับกัน

จากนี้ไปหนึ่งกับสองคงยากที่จะจับกัน

คำถามจากประชาชน

หัวจิตหัวใจของคนที่ไปลง

ใจเย็นเฉยไว้
เดี๋ยวมันก็ทะเลาะกันเอง
แล้วเดี๋ยวมันก็วงแตกเดี๋ยวลูกมันก็มาเข้าเท้าเรา

เป็นปฐมบทบทเริ่มต้น

นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ